มาดูความคืบหน้าเรื่องของคุณแม่ที่ชื่อว่าปแก้ว
แล้วก็กำลังตามลูกคืนมาเพราะว่าก็เป็นเรื่องเป็นราว
จากโลกโซเชียลที่มีการนำมาเผยแพร่กัน
แล้วก็ถามตรงได้คุยกับคุณปแก้วสองครั้งด้วยกัน
โดยเมื่อวานนี้ก็คือคุณปแก้วได้มาเปิดเผยถึงความรู้สึกต่าง
และผมเองก็ได้ทำหน้าที่แทนคุณจอมขวัญ
ถามในบางคำถามที่บางส่วนในสังคมยังคงสงสัยอยู่
ให้คุณปแก้วได้ชี้แจงทุกอย่าง
ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นและจะทำยังไงต่อไป
คุณปอแก้วเมื่อวานนี้บอกว่าความรู้สึกเนี่ยคือมีความหวังมากขึ้นแล้ว
เพราะว่าศาลเนี่ยได้อนุมัติให้นำหมายไปติดที่หน้าบ้านของอดีตสามี

แล้วก็บอกว่าให้นำลูกมาคืนให้กับทางฝั่งของคุณแม่

จนกว่าจะมีการดำเนินการเรื่องของคดีต่างเนี่ย
ระหว่างนี้ให้นำลูกมาอยู่กับทางคุณแม่

ในความรู้สึกเองให้เวลาได้ก็ประมาณสักวันนี้แหละ

วันนี้คุณปอแก้วบอกความหวังเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
เพราะคุณมริกาเรียนรู้หรือว่าปแก้วนะครับ

วันนี้เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางครับ
นำเอกสารหลักฐานไปยื่นขออำนาจศาลอนุมัติ
หมายจับนายสุวิชาลีนุตพงศ์อดีตสามี
ในข้อหาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาล
หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่
อย่างที่บอกคือนำหมายสารคุ้มครองชั่วคราว

เพื่อแจ้งคำสั่งให้กับจำเลยก็คือนายสุวิชาได้ส่งมอบลูกคืนให้กับคุณปอแก้ว
เป็นการชั่วคราวระหว่างที่มีการพิจารณาคดี
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีการติดต่อขอคืนลูกแต่อย่างใด
ไม่มีการพูดคุยใดเพิ่มเติม
ภายหลังจากที่ศาลท่านพิจารณาคำร้องแล้วนะครับ
เห็นควรว่าให้ออกหมายเรียก ค่ะ
คือคุณปแก้วเนี่ยไปยื่นเรื่องให้ออกหมายจับ
แต่สารท่านบอกว่าให้ออกหมายเรียกแล้วกัน
เดี๋ยววันจันทร์หน้าวันจันทร์หน้านะครับ
นายสุวิชาจะต้องเดินทางมาที่ศาลในช่วงแปดโมงครึ่ง
ซึ่งหากยังไม่มาพบตามกำหนด
ก็จะพิจารณาออกหมายจับทันทีคือออกหมายเรียกก่อนค่ะ
ถ้ายังไม่มาอีกคราวนี้จะเจอหมายจับแล้วนะครับ
ในฝั่งของคุณปอแก้วก็คือคุณแม่ของน้องตินติน
เล่าถึงความรู้สึกบอกว่าพอวันนี้ได้รับฟังคำสั่งของศาล
มีความหวังมากขึ้นที่จะได้ลูกกลับคืนมาสู่อ้อมกอด
เนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้ว
สำหรับกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ฝากไปถึงอดีตสามี
เมื่อวานนี้เธอก็บอกบอก ไปถึงฝั่งของสามีฝั่งครอบครัวนั้น ค่ะ
บอกว่าอยากให้ออกมาคุยกันจะได้ยุติปัญหา
มีอะไรก็มาคุยกันเถอะแล้วก็ ขอลูกเนี่ยกลับมาให้เธอได้ดูแลเหมือนเดิม อืม
จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อเด็กมากไปกว่านี้
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณปอแก้วในวันนี้กันครับ
วยให้อะไรดีขึ้นเพราะว่ายังไงเราก็จะไม่หยุดตามลูกจนกว่าเราจะได้ลูกคืนจะสู้ไปอีก นานแค่ไหนก็จะสู้ไปอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลูกคืน เขาจะกักลูกได้นานแค่ไหนคะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนจนกว่าศาลจะพิจารณาตัดสินปิดคดี ถึงวันนั้นเหรอคะลูกถึงจะได้ไปโรงเรียน
สรุปแล้วนะครับอย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง
วันจันนี้ที่จะถึงเนี่ยสิบเมษายน แปดโมงครึ่ง
ทางฝั่งของอดีตสามีคุณปอแก้วต้องไปที่ศาล
แล้วก็ต้องไปคุยกันเรื่องนี้ให้ยุติให้เคลียร์กัน
เพราะว่าคุณปแก้วบอกเป็นห่วงลูกไม่ได้ไปเรียนแล้วสองสัปดาห์แล้ว
ค่ะ เอามาฟังทางทนายความของคุณปอแก้วบ้างนะคะ
นายธีรทรมรกฏจินดาก็บอกว่า
สารนั้นเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ก็เป็นคดีครอบครัวค่ะ
การออกไหมจับพ่อของลูกเพื่อให้นำส่งลูกคืนแม่
ก็ถือว่าจะเป็นการสร้างความรุนแรงเกินไป
หรือว่าเป็นความขัดแย้งเพิ่มเติมได้
ศาลเขาจึงเห็นควรให้ออกหมายเรียก
ให้ทั้งคู่เข้ามาไก่เกลี่ยกันก่อนในเบื้องต้น
โดยคดีนี้เป็นคดีครอบครัวไม่ต้องการมีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
ถ้าฝ่ายจำเลยไม่มาตามคำสั่งสาร
ก็เลยจะต้องยื่นคำร้องขอออกไหมจับทันทีค่ะ
ฟังเสียงของทนายความกันหน่อยค่ะ
หลังจากนี้ในส่วนของคดีเนี่ยก็ต้องรอวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับถ้าเกิดวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับทางฝ่ายตัวคุณพ่อนะครับฝ่ายชายไม่มานะครับ เราก็จะยื่นคำร้องต่อศาลนะครับให้ศาลออกหมายจับ ตั
ตัวตัวจำเลยมาที่ศาลครับซึ่ง ผ่านพ้นวันจันทร์แล้วไม่มาเนี่ยนะฮะ ในทางคดีเนี่ยน่าจะมีเหตุผลในการออกหมายจับได้ดีกว่าครับ ทนายธีรธรก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าทางกฎหมาย
แล้วคดีนี้จำเลยก็คือนายสุวิชาสามารถยื่นคำร้อง
เพื่อคัดค้านและยกเลิกคำสั่งสารได้

แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยื่นคำร้องดังกล่าวเข้ามา
มีเพียงแค่การส่งทนายความเข้ามาติดตามความคืบหน้า
สำนวนที่เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวมาริกาเท่านั้น
ก็เลยต้องติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายต่อไปนะคะ
ว่าจะมีการพูดคุยหรือว่าไกล่เกลี่ยกัน
ไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รวบรวมข้อมูล
ของทางฝั่งอดีตสามีคุณปอแก้วนะครับ
ก็คือคุณสุวิชาลีนุตพงศ์
ซึ่งคุณสุวิชาเป็นน้องชายของไฮโซตัม
เป็นหนึ่งในคนดังที่หลายคนก็รู้จัก
ก็คือนางสาววิชุดาลิ้นตะพงนั่นเอง

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้คดีนี้นะครับ

แต่หวังว่าทุกอย่างจะจบลงแล้วก็เคลียร์ได้ด้วยดี
เพราะว่าอย่างที่ทั้งสองฝ่ายมักจะบอกอยู่เสมอว่า
อยากให้เห็นและก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูกจริงๆ
คือจริงทั้งสองฝ่ายก็ดูเหมือนจะแคร์ความรู้สึกลูกนะคะ
เป็นหลักก็อยากให้มันเคลียร์ปัญหาให้ได้เร็ว

และเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางไทยรัฐทีวีด้วย